ไปต่อกันที่ข่าวนี้กันเลยดีกว่านะครับ

แบงค์ทิตินะคะแล้วก็สาวแพรวา
ตกลงคู่นี้ยังไงกันแน่ความสัมพันธ์นะคะ
เพราะว่าหลังมาเนี่ยเห็นถ่ายภาพคู่ก็บ่อย
ช้อปปิ้งกินข้าวเป็นประจำ

อันนี้คุณถ้าคุณดูคุณไม่รู้จักว่าคู่นี้เขาเป็นอะไรกัน

เพราะว่าเพราะว่าเห็นหลายรูปแล้วเหมือนกัน

เพราะว่าทั้งสองเนี่ยควงกันไปกินข้าว

ยังยืนยันสถานะแบบชัดเจนนะคะ
จะเป็นอะไรเดี๋ยวไปฟังจากปากทั้งคู่เลยค่ะ
ชัดเจนครับเราเป็นเพื่อนกันครับผมใช่
ชัดเจนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เอ่อ ใช่ใช่ครับ

เพราะว่าเราค่อนข้างแบบเจอกันทุกวันเลยค่ะ

เสื้อคู่บ้างรองเท้าคู่บ้างอะไรอย่างนี้
ใช่อาจจะเป็นเพราะว่าสไตล์การแต่งตัวของเราค่อนข้างคล้ายกันค่ะ
ล่าสุดที่ไปเกาหลีก็อยู่ก็แต่งตัวเหมือนกัน

ผมก็ยังอยากให้แฟนเขาแบบว่าเห็นว่าเราแบบอยู่ด้วยกันเป็นคู่จิ้นกัน
เรารู้สึกว่าแบบผมดีใจมากที่เขาชอบผลงานอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็จะมีผลงานที่เรามีเราสองคนออกมาด้วยกันอยู่บ่อยในปีนี้
ก็อยากจะให้ทุกคนได้ติดตามครับ
เพื่อนกันก็กินข้าวด้วยกันบ้าง
เสื้อคู่บ้างรองเท้าคู่บ้าง

มากกว่า เออก็อาจจะแบบไม่อยากแบบทำลายมิตรภาพนะ
บางทีคนเรานะเวลาเป็นแฟนกันเลิกกันไปมองหน้ากันไม่ติด แต่ถ้าเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันก็กลุ้มกลิ่มได้ตลอดเวลาอย่างงี้ มองหน้าใช่ไหมแล้วก็ตัดกล้องเข้า จริงเหรอ